โครงการในการมอบเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เป็นจำนวนทั้งสิ้นสามเดือนก่อนนะฮะ
แล้วถึงจะขยายเวลาออกไปกี่เดือนก็ว่ากันไปดูสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก็มอบเงินกันไปตั้งแต่วันที่ แปด คือวันพุธกลางสัปดาห์
ถึงเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ เมษายนสามวันเนี่ย

ดจ่ายก่อนสองวันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มจ่ายกันอีกครั้ง
ก็คือวันจันทร์เลยนะครับก็จะได้อีกหกแสนกว่าคน
ใช่ คือจันทร์กับอังคาร สิบสาม สิบสี่ เนี่ยจะเริ่มจ่ายรวม หกแสนคน

ใช่ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันมีกรณีที่กระทรวงการคลังตอนนี้
ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาตรวจสอบเลยว่า
มีใครได้รับเงิน ห้าพัน บาท และเอาไปโพสต์ในทางที่ไม่ดี
หรือว่าใครที่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท แต่มาโพสต์แกล้ง

กรณีแบบนี้คุณผู้ชมไปดูตัวอย่างกรณีหนึ่งนะครับ
โพสต์ข้อความบอกว่าได้รับเงินช่วยเหลือมา ห้าพัน บาท
มีทองคำใส่มีเงินจำนวนมาก
เรื่องนี้นะครับจากกรณีที่กระทรวงการคลัง
จะต้องดำเนินการทางกฎหมายแก่ผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง
แล้วก็มีการตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาตรวจสอบ
อาจจะถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเลยนะ
ให้ข้อมูลปลอมให้ข้อมูลเท็จนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาท
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
อยู่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

และอีกคนนึงนะครับคือนางสาววาสนาเคลือบสูงเนินอายุสามสิบปี
โดยนางสาวคมคายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เธอทั้งสองคนจริงแล้วมีอาชีพขายสินค้าทุกอย่างยี่สิบบาท

จะรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจำนวน ห้าพัน บาท
ให้กับแม่และพี่สาวจริง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวนะครับ
แต่การที่มีการโพสต์ว่าได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาทแล้ว

เป็นเงินที่ลูกค้าโอนค่าสินค้ามาให้ต่างหาก

ใช่ไอ้ที่โชว์เงินเนี่ยไม่ใช่นะ
และตัวเธอทั้งสองคนก็ไม่ได้ลงทะเบียนในนามของตัวเอง

แต่ว่าลงทะเบียนให้กับแม่และพี่สาวที่ได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับ
ส่วนเงิน ห้าพัน บาทที่เอามาโพสต์เป็นเงินของลูกค้า

และเอามาโพสต์เพื่อเป็นเพียงการล้อเล่นกับเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก เท่านั้นเองนะครับ
ได้จาก ลูกค้าโอนตังมาให้ครับ ครับ ขายสินค้า อืม
คือลูกค้าโอนโอนเงินมาให้เราเป็นค่าของ แต่ในช่วงเวลาที่
เวลาที่ทางรัฐบาลเขาโอนเงินมาให้กับคนที่เขาลงทะเบียนไว้นะ
ใช่ครับเป็นวันเดียวกันพอดีก็เลยเห็นเขาโพสต์ว่าได้
รับตังค์ก็เลยโพสต์ครับก็
ไม่ได้เจตนาที่จะแบบเสียดสีรัฐบาลหรือว่าจะอะไรใครครับเพราะแบบ
คิดแค่ว่ากลุ่มเพื่อนไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนาอะไรครับ
เรื่องนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ก็สอบสวนทั้งคู่ไม่มีเจตนาเสียดสีรัฐบาล

เสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ
ก็อย่างที่บอกกระทรวงการคลังดำเนินการทางกฎหมาย
ทีมกฎหมายตรวจสอบสองกรณี
อย่างกรณีของผู้หญิงคู่นี้
เป็นกรณีที่จริงแล้วไม่ได้เงินห้าบาท

อันนี้ถือว่าเอาข้อมูลเท็จมาเผยแพร่

เป็นคนที่ได้ ห้าพัน บาทจริง
แต่มีการโพสต์ว่าได้อย่างที่ไม่ควรจะได้

ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาโพสต์ว่าได้รับจริงนะ ห้าพัน บาท

แม้ว่าคุณจะโพสต์ออกมาเพื่อประชดอะไรก็ตาม

และต้องมีการตรวจว่าจะต้องยึดเงินคืนหรือเปล่า